จะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญกระถิ่น

อย่างวัดนี้ค่ะก็มีตลกชื่อดังอย่างคุณถั่วแระเชิญยิ้ม
นำทีมตลกไปร่วมสร้างบุญแล้วก็สร้างความสนุกสนานเช่นกันค่ะ
นี่บรรยากาศขบวนแห่กระถิ่นวัดหนองแหน
อยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา

ใช่ไม่ใช่แค่นั้น
ผู้ชมมากมายหลายคนเลยนะคะ

ที่พี่ถั่วแระเนี่ยนะไปทำอะไรรู้ไหมไปแห่เหรียญโปรยทาน
ไม่ต้องอย่างนี้แหละเออจะตลกแค่ไหนยังไงเอาไปดูค่ะ

เยี่ยงลงสา
อยากได้รองเท้าแตะก็ไม่บอก

ได้แล้วได้แล้ว คนงงเลยพี่ถั่วแระ

ได้แล้วได้แล้วอยากได้รองเท้าแตะ

ก็บอกไงไปแห่เนอะ
งานนี้บอกเลยว่ามีขบวนกระถิ่นเนี่ยนะคะ

แล้วก็วนรอบบทห้ารอบ

ก็เต้นรำกันสนุกสุดเหวี่ยงนะเต็มที่ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย
ใช้เวลาเดินรอบบทสองชั่วโมงคิดดู
เออสองชั่วโมงใช่
เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวเดินถอยหลังอยู่งั้นเนี่ย

งานนี้ค่ะคุณถั่วแระพร้อมคณะมาร่วมทำบุญสร้างความสนุกสนานและความบันเทิงแบบจัดเต็มนะ
มีการเล่นเกมโยนชามด้วยนะคุณ

แกชื่อพี่หน่อยใช่ไหม ใช่พี่หน่อยพี่หน่อย

ผมเลยขาวไง
สนุกสนานกันอย่างนี้คุณผู้ชมชาวบ้านก็มาร่วมสนุกกับพี่ๆตลกมากมาย กว่า ร้อยคนแล้วก็มีร้านอาหารมาทำโรงทานกว่าร้อยร้านนะคะ เออสนุกดีอะ
พอทำถวายกระถิ่นเสร็จเรียบร้อยนับเงินสิยอดกระถิ่นทั้งหมดนะคุณผู้ชม

ทำไมคุณไม่บอกเป็นจำนวนเงินดี
มันจะฟังไม่ชัดอ่านเป็นหลักแบบนี้ชัดดี

เอาเท่าไหร่อีกทีนึง เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสอง
ทางเจ้าอาวาสคณะกรรมการก็ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาร่วมทำบุญครั้งนี้แล้วหวังว่าเดี๋ยวปีหน้ากฐินงวดหน้าก็มาเจอกันใหม่
ยอดกระถิ่นหกหลักอะ